การนี้หน่อยเรื่องของแรงงานเมียนมานะครับทุกผู้ชมครับ
ก็ ทะเลาะกันนะฮะถึงขั้นแทงกันเสียชีวิตไปสองนะครับ
ในวงเล่านะฮะแถวหน้าร้านขายเครื่องดื่ม
ฝั่งตรงข้ามที่พักคนงานหน้านิคมโรจนะ
ที่ตำบลหนองโพรงอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ที่เกิดเหตุนะฮะสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้นี่ประมาณสี่ทุ่มครึ่ง
พูดไม่เข้าหูกันอีกแล้วหรือเปล่า นี่วงเล่าเห็นไหม
วงเล่าทีไรมีวงเลือดทุกทีแล้วก็แทงกัน
ตายไปสองนะเจ็บอีกสองนะครับท่านผู้ชมครับ อ่านี่ฮะ
ก็ฝั่งคนตายเนี่ยเขาจะมีอยู่ห้าคนนะครับ
ที่เขาอยู่ที่หน้าร้านอีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งมือแทงเนี่ยเข้ามากันสามคนนะครับ
หลังจากเกิดเหตุนะฮะเราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ทุกผู้ชมครับ ซึ่งมีผู้เสียชีวิตอยู่ด้วยนะฮะ
สพระเบาะไผ่นะฮะก็มาตรวจสอบนะครับ ชาวเมียนมาสองคน
ที่นอนจมกองเลือดอยู่กับพื้นถูกแทงเนี่ยนะครับ นี่แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิด
ช่วงที่ยืนคุยกันก่อนจะเกิดเหตุนะครับ
ผู้ก่อเหตุชื่อนายจอแซนอูอายุยี่สิบแปดปีเป็นชาวเมียนมานะฮะ
มีวงจรปิดว่าเขาขี่จักรยานยนต์มาฮอนด้าซูเปอร์คับสีดำ
ก่อเหตุเสร็จก็ขี่หลบหนีไปทางฝั่งนิคมโรจนะนะครับ
นี่ช่วงที่หนีแล้วนะฮะ เวลาในกล้องวงจรปิดกับเวลาจริงมันอาจจะไม่ตรงกันนะครับ
ชุดสืบสวนเนี่ยตามไปจับกลุ่มตัวได้นะครับนายจอแซนอูนะ ไปจับได้ที่หลังโรงงานนิคมโรจนะนะครับ
จับได้ปุ๊บเลยนะฮะเมื่อคืนนี้แล้วก็คุมตัวมาที่จุดเกิดเหตุทันทีนะฮะแทงก็ตายไปสองเจ็บสองนะครับ
จอแซนอูเนี่ยอ้างว่าตอนแรกเนี่ยเขาขี่รถมาตรงร้านค้าจุดเกิดเหตุคือเขาจะมาซื้อเหล้าเพื่อจะไปดื่มที่ห้องเขา

ในภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจะมีคนที่ นั่งจักรยานยนต์มาพร้อมกับจอแซนอูคนก่อเหตุนี่ฮะ เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ก่อเหตุนะครับ นี่ตอนที่มาถึงนะฮะ อ่านี่แต่เขาบอกเขาก็เป็นคนช่วยห้ามด้วยซ้ำ ความจริงนี่มาถึงนี่รอบแรกนี่มีเรื่องกันก่อนแล้ว แล้วก็แยกย้ายกันไป อ่าแต่ว่าจอแซนอูเนี่ย เขากลับมาอีกรอบนึงนะถูก
ไม้ไผ่ตีอีกรอบนี้ ก็พยายามจะช่วยแยกอีกสุดท้ายมีการเอามีดมาแทงกัน คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับช่วงบ่ายนะฮะตำรวจนำจอแซนอูมาทำแผนอีกรอบนึงนะฮะหลังจากเมื่อคืนชี้จุดไปนะครับ แต่รอบนี้เนี่ยพาผู้อีกสองคนมาด้วยนะฮะคือมินแต่จ่อนะเป็นน้องชายของจอแซนอูมือแทงแล้วก็โคซินอันนี้ก็เป็นญาติกันเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะฮะทำแผนสามจุดนะครับจุดแรกก็คือ

ย้อนกลับไปรอบสองไม่มีเจตนาไปแทงนะฮะแต่พอไปเจอรอบสองเนี่ยถูกต่อว่าอีกถูกรุมทำร้ายก่อน
เขาบอกว่าจอแซนอูมือแทงเนี่ยกับคนตายเนี่ยที่ถูกแทงไปสองศพเนี่ยนะฮะ
ความจริงแล้วเขาเป็นเพื่อนกันสนิทกันมากนะทำงานที่เดียวกัน
ดื่มเหล้าตั้งวงด้วยกันบ่อย เมาทีไรทะเลาะกันทุกที แต่ไม่ถึง
เขาจะดื่มเหล้ากับเพื่อนเนี่ยกลุ่มนี้ห้าคนที่เจ็บที่ตายเนี่ยใช่ไหม
แต่จอแซนอูเมื่อคืนเนี่ยเขาไปดื่มเหล้าที่อื่น ค่ะ ก็ไปดื่มกับน้อง
กับญาติเขาแล้วนี่ฮะเขาก็ขี่จักรยานยนต์มามาถึงที่ร้านเนี่ย
เบิ้ลเครื่องใส่เพื่อนห้าคนที่นั่งดื่มอยู่ตรงนั้นก็ทำให้
กลุ่มของห้าคนนี้เขาไม่พอใจก็ไปรุมต่อยจอแซนอู น้องเขา
ญาติเขาก็มาช่วยแยกแล้วก็พาตัวจอแซนอูเนี่ยกลับที่พัก
แต่จอแซนอูกลับมาใหม่อีกรอบนึงรอบนี้เอามีดมาด้วยนะฮะ แล้วมี
เรื่องกันอีกรอบนึงรอบนี้เนี่ยสงสัยอีกฝั่งหนึ่งจะไม่รู้ว่าเขา
มีดมาหรือเปล่าก็เลยโดนจ้วงแทงไปแล้วจอแซนอูก็หลบหนีไป
แทงน่ะมาเมาเมาแล้วก็มาคุยไม่รู้เรื่อง อืม คนที่กินอยู่ก็เมาเหมือนกัน
ไม่รู้เรื่องปัญหามันคือตรงนั้น รถเขาไม่ใช่รถแต่งมันรถธรรมดาเอง
ครับ ไอ้คนนี้ก็คุยแค่แค่ แค่ไอ้นั่นเฉย อืม ๆทำไมมึงมาอะไรประมาณนั้นน่ะ
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ คือชาวบ้านในพื้นที่บอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุกับ
กลุ่มผู้ตายเนี่ยเขาก็ความจริงก็อยู่กลุ่มเดียวกันนะพอมาทราบ
เรื่องก็ตกใจกันอยู่นะฮะแล้วก็ได้คุยกับเพื่อนผู้ตายเขา
บอกว่า เขาสามารถ สื่อสารถึงวิญญาณ ของผู้ตายได้ เพราะเมื่อ ค่ะ
เช้าเนี่ยมีชาวเมียนมาเพื่อนผู้ตายเนี่ยมาจุดทูบมาทำพิธี
สื่อวิญญาณ เขาบอกเขาเห็นผู้ตายเนี่ยยังนอนร้องไห้จมกองเลือด
ขอความช่วยเหลืออยู่ นี่บอมนี่บอกถึงขั้นขนลุก พอได้ฟังเห็น
เหมือนกับยังไม่รู้ตัวว่าตายแล้ว ก็เลยตกลงกันว่าเดี๋ยว ค่ะ

ไม่บ่อยครับนอกจากวันหยุดของเขาเขาถึงจะกิน เออเขาไม่ได้กิน
ปกติคนแทงพี่บอกนิสัยดีแล้วเขาเป็นคนนิสัยไงฮะก็มันมานั่งเล่นนั่งคุยกับผมอะ
เข้าไปคุยกันอยู่ในห้องเขามุ้งเว้งแล้วผมถามเป็นไง
เขาบอกไอ้คนนี้มันร้องไห้คนเชื่ออยู่
นอนร้องไห้ เออ

เพราะพวกนี้เขาจะมีจิตสัมผัสของเขา

นอนร้องไห้อยู่ตรงเนี้ยนะ รอให้คนมาช่วยอยู่ เหมือนเขายังไม่รู้ตัวว่าเขาตายอย่างนี้ เออ ใช่ เอาเป็นว่าทางฝั่งของมือแทงกับ ญาติอีกสองคนเนี่ยนะฮะตอนนี้ก็ถูก
แจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา แล้วก็ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นนะครับแล้วก็เรื่องของการใช้อาวุธมีดนะฮะ เพราะตายไปสองเจ็บ